คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันดีกว่านะครับแปลกประหลาดกันหน่อยแล้วกัน
สำหรับพระพุทธรูปนะครับเขาบอกว่ามันมีหลายปาง
ปางสมาธิก็มีปางมารวิชัยก็มีปางประธานพรก็มาเหมือนกัน
แต่ว่าปางนี้เขาเรียกว่าปางอะไรผมบอกตรงว่าผมไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็น
อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูแล้วก็พินิษฐพิจารณาแล้วก็ช่วยตอบหน่อย
ว่าเนี่ยปางนี้เขาเรียกว่าปางอะไรเนี่ย ปางถือบันไดเหรอ
น่าจะเป็นปฐมเทศนาไหมคะคุณ ทำไมอะคะ?
อาจจะถืออะไรอยู่สักอย่าง เนี่ยดูแล้วงงมาก
และเป็นที่โจทย์จันทร์ในโลกโซเชียลนะครับ
กับพระพุทธรูปที่มีความแปลกประหลาดไม่เหมือนใครครับ
เรียกได้ว่าชาวเน็ตเขาให้ความสนใจกันมากถามเลยครับ
ใครรู้บ้างว่าเนี่ยปางอะไรถือบันไดแบบนี้
เอ้าเราก็เลยลองไปค้นหาคำตอบมาพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ
ก็คือพระปรมัยอายสวน
บอกว่ามีอายุกว่า๑๐๐ปีนะครับ
ประดิษฐานอยู่ที่กุฏิล้านนาที่วัดศรีดอนมูลอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตามพุทธประวัตินะครับเขาก็เล่าว่ามีพรามชื่อว่าพระปรมัย
ท้าทายกับทางพระพุทธเจ้าให้ซ่อนตัวนะ
แล้วตนเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายตามหา อารมณ์แบบนั้น เหมือนเล่นซ่อนแอบเลย ค่ะ
หากว่าตนเองไม่สามารถตามหาพระพุทธเจ้าได้จะยอมกราบไหว้พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าก็เลยเนรมิตองค์เนี่ยเป็นไรทองคำ
เป็นไรทองคำก็คือ เล็กเท่านั้นเองครับ เล็กมากค่ะ
ไปซ่อนอยู่ในมวยผมของพระปรมัยอ้าวแบบนี้จะหายังไงล่ะ
พระปรมัยก็เริ่มหาหายังไงก็หาไม่พบก็เลยบอกยอมยอมแล้วจ้า
พระพุทธเจ้านะครับก็แสดงพระองค์ออกมาแล้วก็ทรงตรัสว่า
ขอให้ท่านทำบันไดทองคำพาดจากหน้าผากของท่านลงมาจนถึงพื้น
พระปรมัยก็จึงเนรมิตบันไดทองคำเก้าชั้นแล้วก็อันเชิญพระพุทธองค์เนี่ย
ที่แปลงกายเป็นไรทองคำ เหยียบบันไดทองคำลงมาจากมวยผมครับ
พระปรมัยก็ลงก้มกราบไหว้ตามที่พูดเอาไว้นะครับนอกจากนี้ก็พระพุทธองค์เนี่ย
ก็บอกว่าให้ถือศีลปฏิบัติธรรม สุดท้ายนะครับพระปรมัยเนี่ยก็ถือศีลปฏิบัติธรรม อืม
กระทั่งสำเร็จอรหันต์เข้าสู่นิพพาน เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เขาเล่ากันมานะครับ ค่ะ
สำหรับใครนะครับอยากไปกราบสการะองค์พระปรมัยอายสวนนะครับ
ก็สามารถไปได้ที่วัดศรีดอนมูลอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
วัดศรีดอนมูลนี่เองแต่ว่าเราไม่เคยเห็นเลยนะว่ามีพระพุทธรูปปางนี้เกิดขึ้น

คือถ้าใครมองชาวบ้านทั่วไปแบบผมเนี่ยไม่รู้ก็ต้องเรียกปางถือบันได
ก็ว่ากันไปเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แปลกเยอะนะ มีเรื่องราวแบบนี้แหละเราได้เรียนรู้ได้เห็นของใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เรียกว่าก็เป็นการเสริมไอเดียแหละเป็นเรื่องราวพุทธประวัติที่เล่ากันมานะคะ